คือถ้าพูดถึงสุนัขพันธุเนี่ยก็ต้องนึกถึงพิษบูเนาะ
นำเสนอข่าวก็เยอะกัดคนเจ็บกัดคนตายกัดสุนัขด้วยกัน
จนถึงขั้นคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากทุกครั้งที่เล่าข่าวเกี่ยวกับพิษบูว่าทำไมต้องเลี้ยงด้วย
สุนัขที่มันพันดุขนาดนี้ห้ามเลี้ยงไปเลยได้ไหม
แต่ก็มีกลุ่มคนที่เขารักสุนัขพันธ์พิษบูนะคะเขาบอกว่ามันไม่ได้ผิดที่สุนัขผิดที่คนเลี้ยง
เลี้ยงไม่ดีเลี้ยงไม่ถูกต้องสถานที่ไม่เหมาะสมหรือว่าไม่เข้าใจสุนัขสายพันธุ์นี้ซะมากกว่า
คือมิ้วว่าลงพื้นที่ไปทำเรื่องเกี่ยวกับสุนัขพันธ์พิษบูนี่แหละ
สุนัขสายพันธุ์นี้ขึ้นชื่อว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดุแต่เราจะมาหาคำตอบว่าดุด้วยพันธุกรรมสายพันธุ์ของมันหรือว่าดุด้วยการเลี้ยงดู
เพราะว่าเป็นข่าวอยู่บ่อยๆนะคะว่าสุนัขสายพันธุ์นี้กัดคนเจ็บกัดคนตายจนเกิดข้อถกเถียงว่าคนควรจะเลี้ยงไหม
กัดขาผู้อยู่อาศัยในคอนโดมิเนียมเดียวกันจนได้รับบาดเจ็บ
เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสม หลายคนบอกว่าสุนัขคุณไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคน
กัดเจ้าของจนตายอยู่ในบ้านพักที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันที่สิบกันยายน
หลังเกิดเหตุลูกคนตายตัดสินใจมอบสุนัขให้กรมปศุสัตว์ในพื้นที่นำไปดูแลเพราะไม่สามารถดูแลเองได้แล้ว
หลายคนก็เลยตราหน้าเจ้าวิชาญว่าหมาปีศาจบ้างก็เรียกมันว่าฆาตกรสี่ขา
และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ นี่คือวิชาญ วิชาญในปัจจุบันที่อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์
ภาพที่เห็นวิชาญไม่ได้ต่างอะไรจากนักโทษที่ถูกจองจำอยู่ในกรงขังขนาดไม่กี่เมตร
หลังจากที่เขาทำร้ายเจ้าของครับแล้วก็เราก็ช่วยดูแลเขามาอยู่เขาก็เขาก็จะถ้าคนแปลกหน้าก็จะดุนะครับ
แต่ถ้าเป็นเจ้าของคนที่เอามาเนี่ยเขาก็จะไม่ดุเท่าไหร่
แต่เราก็กังวลว่าในระยะยาวนะครับว่าเขาคือเราก็ไม่ได้มีความคุ้นเคยหรือมีความเชี่ยวชาญในใน ในสุนัขของพันธุ์นี้
ซึ่งเราก็จะทราบว่าสุนัขพันธ์นี้เขามีลักษณะพิเศษคือเขาอาจจะดุนะครับ
แต่ว่าถ้าคนที่เข้าใจนะคะเคยดูแลแล้วก็รู้จากพฤติกรรมของสุนัขก็จะเป็นการดี
เราสามารถหาสถานที่ที่เหมาะสมพร้อมกับเจ้าของคนใหม่ให้กับเจ้าวิชาญได้แล้วนะคะ
หลังจากวันนี้วิชาญจะไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
โดยจากการตรวจสอบของประสุทธิ์ก็พบว่าคนที่ดูแลเนี่ยค่ะ
เขามีความพร้อมทั้งเรื่องของสถานที่ทุนทรัพย์และประสบการณ์ในการเลี้ยงดู
ดัดนิสัยสุนัขดุด้วยความรักความเมตตา
แต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าวิชาญก็ถูกตราหน้าว่าเป็นหมาปีศาจ
สร้างความหวาดกลัวให้กับคนอื่นไปแล้ว
คุณผู้ชมคะมิวก็อดสงสัยไม่ได้นะคะว่าถ้าเจ้าวิชาญสามารถสื่อสารได้พูดได้
มันอยากจะขอโทษไหมกับสิ่งที่มันทำลงไป
มันรู้สึกผิดสำนึกผิดไหม
หรือมันอาจจะอยากให้คนได้ฟังในมุมของสุนัขบ้างก็ได้นะคะ

ใช่ครับคือเขาจะตัวเล็กแล้วก็ความมุ่งมั่นสูง
อันนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกผสมนะครับ
ลูกผสมก็คือเขาจะผสมให้ตัวใหญ่ขึ้น
เป็นสายพันธุ์ที่ดุที่สุดเลยไหม
เขาบีดมาเพื่อการต่อสู้กันเอง
ซึ่งมันก็ส่งผลมาถึงสมัยนี้ว่า
เขามีจะดุกับสุนัขใช่ครับ
ดุกับสุนัขด้วยกัน ใช่แต่ยังไม่ค่อยดุกับคนนะครับ หรอไม่ค่อยดุกับคนจริงเหรอพี่ ไม่ไม่ค่อยดุ
หมายถึงก็มีโอกาสดุแต่คือส่วนน้อยมาก คำถาม
คือมันดุด้วยพันธุกรรมสายพันธุ์หรือว่ามันอยู่ที่การดูแลเลี้ยงดูด้วย

พันธุกรรมถ้าอย่างเช่นเราเราได้พ่อแม่ที่มีพวกแรงขับสูง
แล้วก็ มีอาการพวกทางจิตประสาทมีการระแวงอย่างนี้

มีข่าวเยอะพิษบูกัดคนตายกัดคนเจ็บแบบเจ็บหนักเลย
มันก็เกิดคำถามในสังคมว่าควรจะเลี้ยงเหรอสุนัขพันธุขนาดนี้
สุนัขพันธ์นี้ควรแบบห้ามเลี้ยงไปเลยไหม?
ทำไมเขาถึงเลี้ยงพิทบูลหนึ่งเนี่ยมันตอบโจทย์หลายๆด้านของคนกับสุนัข
ก็คือหนึ่งเนี่ยคือความมุ่งมั่นเขาสูงเขาชอบออกกำลังกายใช่ไหม
แล้วก็ชอบเล่นก็คือถ้าเราเราเลี้ยงอยู่ในบ้าน
หรือว่าเราต้องการหาหมามาทำกิจกรรมเนี่ย
เขายังตอบโจทย์อยู่มากกว่าพันธุ์อื่นๆนะครับ
ดังนั้นวิธีการเลี้ยงให้สุนัขพันธ์พิษบู
สามารถเป็นมิตรกับคนเลี้ยงและคนรอบข้างได้จริง
วิธีการที่ถูกต้องเป็นยังไงคะ

หนึ่งก็คือเราควรฝึกแต่เด็กฝึกขอมือคอย
เวลาให้อาหารเราก็สั่งเขาคอยก่อนอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็หมั่นจูงเดินพาเดินเล่นเป็นเวลา
แล้วก็หมั่นพาไปเล่นกับคนหลายคนอย่างนี้ครับ
เขาก็จะชินกับคนเขาก็จะไม่มีอาการดุกับคนเลยครับ

คนก็นิยมนำสุนัขพันธ์พิษบูแท้
ไปผสมกับสุนัขพันธุ์ที่ใหญ่ขึ้นเขาเรียกว่าแบนด็อก
เนี่ยค่ะเดี๋ยวมิ้วจะมาคุยกับพี่เป้ที่ไฟเตอร์ฟาร์มนะคะ

คือชอบให้มัน body มันใหญ่ขึ้น
หรือให้หน้าตามันสั้นลงหน้าสวยหน้าอกกว้างขึ้น

พยายามบีดให้ดุน้อยลงครับ
แล้วแบนด็อกเนี่ยนิสัยใจคอเป็นยังไงอะคะ?
นิสัยใจคอมันก็
กลึง มัสตีฟ

พิษบูก็อาจจะแข็งแรงชอบออกกำลังกายประมาณนั้น

งั้นแนะนำสำหรับคนที่อยากเลี้ยงสุนัขพันธุ์ที่แข็งแรงหน่อย

พยายามเลี้ยงให้ให้เขาเป็นเป็นสัตว์ในบ้าน

คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าสุนัขพันธ์พิษบู

จะมีมุมน่ารักกุ๊กกิ๊กยังไงได้บ้าง
มิ้วจะพาไปดูเจ้ากุหลาบเป็นหมาวัดนะคะ
ที่วัดสิรินทรเทพรัตนารามในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
กุหลาบเป็นสุนัขพันธ์พิษบูค่ะ
ที่ทำหน้าที่เป็นเด็กวัดสี่ขา
คาบตะกร้าเดินตามพระนรงโกวิโท
ออกไปรับบินทบาทจากชาวบ้านในพื้นที่
แม้ว่าชื่อสายพันธุ์อาจทำให้ดูไม่เป็นมิตรนะคะ

หลวงพี่นรงบอกว่ารับกุหลาบมาดูแลต่อจากครอบครัวเก่า

ต้องใช้ความรักความเมตตาขัดเกลา
กุหลาบกลายเป็นสุนัขที่อ่อนโยน

ติดตามอยู่ในเพจหมาวัดสาธุ
ก็เหมือนกับเลี้ยงเด็กนะ
เราก็ต้องคอยสอดส่องดูแล
ว่าพฤติกรรมแบบเนี้ยเราไม่ยอมรับ เราก็จะดุ เราก็จะดุเขา เช่นแอะ
ไม่เอานะเหมือนเลี้ยงเด็กก็อยู่ด้วยกันตลอดคุยกันตลอดไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆเขาก็จะรู้เองว่า เขาทำอะไรได้แค่ไหน เราพูดแบบไหน
แปลว่าอะไรเนี่ยแต่ว่าหลักๆคือต้องคุยกันตลอด คุยเหมือนคุยกับคนว่า
ไปออกจากกุฏิมาเข้ากุฏิไปทำธุระนะ ขึ้นบ้านนะ
เฝ้าบ้านนะ ดื่มน้ำตรงนี้นะกินได้นะอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้
เหมือนคุยกับคนเลย พอเราคุยกับเขาอะ บ่อยๆบ่อยๆเขาก็จะเกิดการเรียนรู้
แล้วก็จำแต่ก็พฤติกรรมเขาก็จะค่อยๆปรับ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังตัดสินใจว่าจะเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์พิษบูดีหรือไม่
วันนี้นะคะมิ้วมีข้อมูลจากทางชมรมไทยพิทบูคาแนลคลับมาฝากคุณผู้ชม
เพื่อให้คุณผู้ชมได้นำไปประกอบการตัดสินใจอีกครั้งค่ะ และถ้าคุณผู้ชมตัดสินใจว่าจะเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์พิทบูล
อันดับแรกเลยนะคะก็คือต้องมีบริเวณบ้านค่ะไม่ควรเลี้ยงแบบปล่อยอิสระนะคะ
ถึงแม้ว่าจะดุหรือไม่ดุก็ตามถ้าไม่มีบริเวณบ้านก็ควรจะต้องใส่กรงเอาไว้หรือล่ามโซ่ค่ะ
ต้องนำไปออกกำลังกายด้วยนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยสุนัขจะเกิดความเครียดสะสม
ต้องฝึกฝนให้เชื่อฟังคำสั่งของเจ้าของและสุนัขเองก็จะได้มีเวลาใกล้ชิดกับเจ้าของด้วยค่ะ
ต้องดูเรื่องของสุขภาพของสุนัขด้วยนะคะสำคัญมากก็คือเรื่องของวัคซีน
โดยเฉพาะโรคพิสุนักบ้าค่ะควรจะมีป้ายเตือนด้วย
เพราะสุนัขสายพันธิษบูนั้นหวงอนาเขตห่วงเจ้าของ
ดังนั้นควรจะติดป้ายเตือนเอาไว้ไม่ควรจะปล่อยสุนัขไว้เพียงลำพัง
เพราะอาจจะเกิดความเครียดได้ค่ะไม่ควรจะเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์พิทบูล
หลายตัวรวมกันนะคะเพราะว่าจะแย่งกันเป็นจ่าฝูงค่ะ
ถ้าอยากจะเลี้ยงหลายตัวก็จะต้องแยกกรงเอาไว้นะคะและสำคัญมาก
ไม่ควรจะปล่อยให้เด็กเล็กเล่นกับสุนัขสายพันธุ์นี้เพียงลำพัง
เพราะเสียงร้องของเด็กอาจจะทำให้สุนัขสายพันธุ์พิษบูเกิดความสับสนได้
ที่สำคัญต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมโซ่ล่ามโซ่จูงปลอกคอต้องแข็งแรงค่ะ
ก่อนจะพาออกนอกบ้านสำคัญก็คือจะต้องมีสายจูงที่แข็งแรงด้วยนะคะ
แต่ถ้าวันหนึ่งเราต้องเผชิญหน้ากับพิษบู

เราจะมีวิธีการป้องกันหรือว่าช่วยเหลือคนอื่นได้ยังไงบ้าง

ก็คือเราไม่ต้องไปตีสู้อะไรเขานะ
พยายามล็อกคอเขาให้ให้นิ่ง
พยายามให้เขาเนี่ยสะบัดไม่ได้
สามารถล็อกแล้วก็ยืนให้เขาลอยตัวได้
ให้เขาแบบพยายามรัดคอให้เขาหายใจไม่ออกครับ
แผลเราก็จะไม่ฉีกขาดด้วยครับ

ในกรณีแบบกัดคน แปลกหน้าหรือว่ากัดเด็กอะไรอย่างเงี้ย
วิธีที่อ่าที่ดีที่สุดก็คือต้องล็อก
พยายามล็อกคอเขาหรือว่าหาสายเนี่ยรัดคอเขา
แล้วก็แขวนดึงขึ้นเลยให้เขาหายใจไม่ออกครับ
แต่ถ้าเราไปตีเขาเขาจะยิ่งสะบัดแรงขึ้น
เหมือนพิษบูเป็นสุนัขที่แปลก
เวลากัดเขาจะกระดิกหางแบบมีอารมณ์ร่วมอย่างนี้

แม้คนรักพิษบูจะออกมาให้ข้อมูลว่า
นิสัยของสุนัขพันธ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่มีสัญชาตยานดิบของสุนัขค่อนข้างสูง
ต้องได้รับการเอาใจใส่ดูแลจากเจ้าของเป็นพิเศษ
ส่วนการแสดงออกทางพฤติกรรมต่างก็มาจากการเลี้ยงดูค่ะ
ถ้าให้ความรักความอบอุ่นและเอาใจใส่
เขาก็จะกลายเป็นสุนัขใจดีเป็นมิตรกับทุกคน

แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่การดูแลตรงกันข้าม
แน่นอนนะคะว่าโอกาสที่พิทบูจะกลายเป็นฆาตกรสี่ขาก็มีสูงมาก
และการปล่อยประละเลยให้สุนัขที่ดุร้าย
ไปกัดคนหรือสัตว์เลี้ยงของผู้อื่น
จนสร้างความเสียหายต่อร่างกายและทรัพย์สิน
เจ้าของสุนัขต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
และจะต้องชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนด้วยค่ะ

มิวเชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะได้คำตอบแล้วนะคะ
ว่าไม่ว่าจะเป็นสุนัขสายพันธุ์ใดก็ตาม
หรือสายพันธุ์พิษบูอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ
ทั้งหมดแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับเจ้าของนะคะ
เจ้าของคือคนที่ควบคุมพฤติกรรมของสุนัข

ต้องศึกษาข้อมูลของสายพันธุ์ให้ดี
ต้องมีวิธีการเลี้ยงที่ถูกต้อง
เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะตามมา